สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะช่วงนี้ทางตอนกลางรวมถึงตอนบนของประเทศอากาศแห้งอากาศแล้งแล้วก็สิ่งที่จะตามมาก็คือไฟป่าที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งเกิดจากความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามอย่างสภาพที่เราเห็นอยู่นะคะคุณผู้ชมจะต้องทำการดับไฟกันยกใหญ่เลยทีเดียวและสิ่งที่ตามมาก็คือฝุ่นควันที่มันฟุ้งกระจายขึ้นมาแล้วก็ปกคลุมไปทั่วบริเวณถ้าดูจากโมเดลจำลองอากาศนี้เราจะเห็นเลยนะคะว่าแถบตอนกลางของประเทศขึ้น

หนักจะน้อยจะเบาบางก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ
อย่างพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ราบรุ่มอย่างกรุงเทพมหานครนี้ก็เบา

เพราะว่ากระแสทิศทางลมที่พัดมาไม่ว่าจะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ขึ้นมา
บริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงนี้กำลังอ่อนนะคะ
ก็เลยทำให้เผชิญปัญหากับเรื่องของสภาวะอากาศที่ปกคลุมที่หนาแน่นที่ส่งผลต่อสุขภาพกันค่ะ
แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่จะต้องเดินทางไปท่องเที่ยว
หรือไปในพื้นที่ที่ต้องเผชิญกับไฟป่า
เรามีคำแนะนำให้คุณผู้ชมง่ายดังนี้นะคะ
ดูทิศทางลมค่ะแล้วก็หาทางหนีวิ่งสวนลม
ทำตัวให้เปียกนะคะป้องกันเอาไว้ก่อนถ้าหากว่าต้องไปเผชิญจริงก็คลานต่ำใต้ลมนะคะ
รวมไปถึงพยายามกลั้นหายใจเอาไว้จะได้ไม่สูดควันไฟ
แล้วก็หาถนนหรือว่าทางเดินในป่า
เพื่อที่จะข้ามไปในพื้นที่ที่ไม่มีไฟลุกไหม้
แล้วก็อย่าย่ำขี้เท่านะคะ
เพราะอาจจะทำให้มีสะเก็ดไฟปะทุขึ้นมาอีกรอบ
นี่ก็เป็นคำแนะนำสั้นง่ายยังไง
ก็แล้วแต่ดูแลรักษาสุขภาพและขอให้ปลอดภัยทุกท่าน